ไม่แคร์สื่อไม่แคร์ประชาชนไม่แคร์แม้แต่ป้ายเตือนค่ะ
หาดจอมเทียนเนี่ยถ้าเกิดว่าใครไปช่วงนี้ก็จะเห็นป้ายเตือน
ห้ามมาบริเวณนี้นะคะแต่มีคนสักประมาณยี่สิบกว่าคน
ไปปูเสือนั่งชมพระอาทิตย์ตก
บางส่วนก็ไปเล่นน้ำตำรวจไปตามจับกลุ่มมาได้
เสร็จแล้ว ยี่สิบสาม คนไปดูบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ

โฟกัสไปที่พระอาทิตย์กำลังจะตกน้ำมันสวยดีสวยดีแต่
เขาไม่ให้มานั่งดูเขาไม่ให้มานั่งดู
ตำรวจสพสพเมืองพัทยานะคะ

ผิดคือคำสั่งฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินนะคะ
ไม่ได้ทำไม่ได้เบ็ดเสร็จจับมาได้ยี่สิบสามคน
ทั้งหมดเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ สิบเอ็ด คน
แล้วก็ชาวไทยสิบสองคนด้วยกันนะคะ
คือก่อนหน้านี้ป้ายมันก็มีไงนี่เนี่ยป้ายมันก็มีดิฉันเคยไปนะ
ขับรถผ่านป้ายเตือนเลยบอกว่า
ห้ามมารวมกลุ่มบริเวณชายหาดเขตพัทยาเป็นการชั่วคราว
นี่ค่ะผู้ใดฝ่าฝืนระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำและปรับ
แต่บางคนก็จำไม่ได้นะคะ
ลงพื้นที่ไปเที่ยวแบบนั้น
หลังจากนั้นเสร็จแล้วนะคะตำรวจก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
และมีการกระจายกำลังบางส่วน
ลงพื้นที่ไปประชาสัมพันธ์กับนักท่องเที่ยว
ทั้งไทยและเทศเพิ่มเติมนะคะว่าอย่าทำแบบนี้
แบบนี้มันผิดกฎหมายเอาล่ะคุณผู้ชมดูไว้เป็นตัวอย่างนะคะ
แล้วต่างชาติบางคนนะคุณน่ากลัวมากเบ่งใส่ตำรวจนะ
อ้างว่าเป็นลูกชายมาเฟียมาเฟียขาใหญ่ในพื้นที่พัทยา
จะไม่ยอมออกจากชายหาดพอค้นตัวกลับมีมีดพกมาด้วยอะ
เอาล่ะโดนกี่ข้อหาแล้วเนี่ยพกพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรเพิ่มไปอีกหนึ่งข้อหานอกจากฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินแล้ว
ก็เขาห้ามไง มาเฟีย มาเฟียเจอตำรวจมาพาไปนะคะ